สวัสดีครับกีฬาในช่วงเช้าวันนี้นะครับเราเริ่มต้นกันที่การรายงานตัวของทีมชาติไทยแล้วก็บรรยากาศในการฝึกซ้อมกันด้วยเพราะว่าทีมไทยในชุดนี้อายุไม่เกินยี่สิบสามปีนั้นมีเกมสำคัญนะครับ
ก่อนการแข่งขันชิงแชมป์เอเชียรอบสุดท้าย

ร่างกายจะต้องดีกว่านี้หากไปเล่นในรอบสุดท้ายครับ
เจอกับทีมชั้นนำนะครับ
แล้วก็ในกลุ่มของไทยก็มีทั้งญี่ปุ่นแล้วก็เกาหลีเหนือ

การซ้อมหนึ่งชั่วโมงเมื่อวานครับสิบเจ็ดคนที่มารายงานตัว
ยังขาดกำลังหลักอีกหลายคนด้วยกันนะครับ
ล่าสุดสิริโชคกันหนูนะครับ
กองหน้าก็เดินทางไปสมทบกับทีมที่แคมป์เกียรติธานี
ส่วนสุประวีมีประทังแบ็คซ้าย

นักเตะเชียงรายครับจะเดินทางไปสมทบภายหลัง

ก็บอกว่าการซ้อมครั้งแรกก็ขาดเพียงแค่นักเตะบางส่วน
ที่ยังไม่มาครบคาดว่าวันที่หนึ่งธันวาคม
จะได้นักเตะทั้งหมดลงฝึกซ้อมร่วมกัน

หลักเลยตอนนี้คือการให้โค้ชฟิตเน็ต
เช็คดูร่างกายของนักเตะว่ามีพื้นฐานอย่างไรบ้าง

แล้วก็ทำแบบฝึกหัดเรื่องของการครองบอล
ซึ่งส่วนตัวก็มองว่าทีมชาติไทยทุกชุดยังขาดจุดนี้
ตั้งแต่ชุดนี้ร่างกายก็ยังเป็นรองด้วย

ดังนั้นต้องเพิ่มเรื่องของความแข็งแรงให้มากขึ้น

จะเก็บตัวที่เกียรติธานี
จนถึงวันที่หกธันวาคมก่อนจะออกเดินทางไปยังจังหวัดบุรีรำ
ในรอบแบ่งกลุ่มนะครับนัดแรกเจอกับทีมชาติญี่ปุ่น
ที่สนามบุรีรัมสเตดียมในวันที่ เก้า ธันวาคมในเวลา สองทุ่มตรงครับ
ส่วนการล้มบอลก็ยังมีการกวาดล้างกันต่อเนื่อง

ซึ่งตอนนี้ครับทางสมาคมพลตรวจเอกสมยศพุ่มพันธ์ม่วง
ออกมาให้ข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับเรื่องนี้ว่า
ก็ปล่อยให้เป็นหน้าที่ของตำรวจในการสืบสวน
หรือว่าตัดสินความผิดนะครับ
ผู้ที่มีส่วนร่วมในคดีซึ่งสมาคมไม่ได้เข้าไปมีส่วนร่วมตรงจุดนี้
แต่หากว่าตำรวจต้องการข้อมูลหรือว่าต้องการให้ประสานเรื่องใด
สมาคมก็พร้อมจะให้ความร่วมมือในทุกด้านครับ
ผู้ที่เกี่ยวข้องกับ การล็อกผลการแข่งขันฟุตบอลนะครับเป็นหน้าที่ของของเจ้าหน้าที่ตำรวจ
ตรงนี้เนี่ย ทางสมาคมไม่ได้เข้าไปก้าวไก่
สมาคมมีหน้าที่แค่ประสานให้เจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับ
เช่นเจ้าที่ตำรวจอยากจะเชิญใคร มาให้ปากคำหรือมาสอบถาม
เราก็จะเป็นคนประสานให้นะครับนัดหมายให้ หรือบอกให้ไปพบกับใครที่ไหนอย่างไรครับ

สโมสรนักเตะหรือว่าสตาร์ฟโค้ชคนไหนครับมีข้อมูลที่เป็นประโยชน์กับเรื่องนี้
สมาคมจะเก็บรวบรวมทั้งหมดหากว่าดำเนินคดีได้จะทำทันที
แต่ถ้าเกิดทำไม่ได้จะเก็บข้อมูลนี้ไว้นะครับ
เพราะว่าอาจจะเป็นประโยชน์กับการทำงานของสมาคมในอนาคต
โดยเฉพาะในฤดูการต่อไปที่กำลังจะมาถึงครับ